ท่านผู้ชมครับวันนี้เราตามความคืบหน้าให้นะครับได้คุยได้ถามข้อมูลจากทั้งสองฝั่งเลย
แล้วไปโกงแชร์เขาเงินแชร์เนี่ยสี่แสน ค่ะ นะก็เลยถูกทำร้าย
ในคลิปนี้นะฮะ ที่กำลังว่อนโลกออนไลน์เลยนะครับ
เราตามให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับเดี๋ยวท่านรอฟังว่า
แต่ละฝั่งเนี่ยเขาว่ายังไง แต่ไปดูคลิปก่อน
คลิปนี้ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายสามศุกร์ที่เจ็ดมิถุนายนครับ
คือทำร้ายหลายอย่างนะ ค่ะ
ถึงขั้นเอารองเท้าตบหน้า หญิงสาวคนนี้ก็ได้แต่ก้ม
โอ้โห มัน แม่ นี่เป็นคลิปที่ถูกเผยแพร่ในโลกออนไลน์นะครับ
หญิงสาวคนนี้ถูกทำร้ายอยู่นะฮะ
หญิงสาวคนที่ถูกเตะเนี่ยนะถูกทำร้ายถูกรองเท้าตบหน้าด้วยเนี่ยนะ
ผู้ที่เอาคลิปมาโพสต์ระบุว่าผู้หญิงคนนี้เป็นพริตตี้ชื่อดัง
เราก็ไม่รู้ว่าชื่อดังอะไรขนาดไหนอะนะแล้วก็บอกว่า
ผู้หญิงคนนี้ที่ถูกทำร้ายเนี่ยถูกทำร้ายเพราะติดหนี้
โกงเงินค่าแชร์ไปสี่แสนบาททวงยังไงก็ไม่คืน
ก็เลยต้องโดนแบบนี้อืมวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับ
คุณกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา
ค่ะ เป็นหัวหน้าวงแชร์นะคือตามกฎหมายเขาเขาตั้งวงแชร์ได้นะ
แต่ว่าจะถูกหรือไม่ถูกกฎหมายเนี่ยต้องไปตรวจสอบอีกทีนึง
เพราะว่ามันมีกำหนดอยู่ ใช่ค่ะห้ามวงเงินเกินกี่บาท
เกินกี่วงอะไรแบบนี้ค่ะแต่เล่นแชร์ไม่ได้ผิดกฎหมาย
ไม่ผิดกฎหมาย แต่ถ้าไปทำเกินที่เขากำหนดไว้ ไม่ผิดค่ะ
มาเล่นแชร์กับเธอแปดถึงเก้าวงมีวงเงินตั้งแต่หลักหมื่น
จนถึงหลักแสนความจริงกฎหมายบอก
คนหนึ่งต้องมีได้ไม่เกินสามวงนะ
ค่ะห้ามเกินวงเงินสามแสนอะไรอย่างเงี้ย
แต่เอาเป็นว่าเนี่ยเขาบอกว่ามีแปดถึงเก้าวงนาเดียมาเล่นด้วย
ช่วงแรกนาเดียก็มาเปียร์แชร์ส่งเงินตามกำหนด
ก็ทุกอย่างก็โอเคดี กระทั่งมาถึงแชร์วงเงินหลักแสน
มันก็เกิดปัญหาขึ้น คู่นี้เขาอ้างว่านาเดียเนี่ยพริตตี้สาวที่ถูกทำร้ายในคลิปเนี่ย
เปียร์แชร์แล้วไม่ได้เพราะมีคนลงเงินดอกเบี้ยจำนวนเท่ากัน
ก็เลยต้องใช้วิธีจับสลากว่าใครจะเป็นคนได้
ซึ่งทำให้นาเดียไม่พอใจนะอ้างว่าหากไม่ได้แชร์วงนี้
ก็จะไม่ส่งเงินแชร์วงอื่นที่เปียร์ไปแล้วก่อนหน้านี้ด้วย
ต่อมานาเดียก็ทำแบบนั้นจริงฮะเพราะว่าไม่ได้
ก็เลยไม่ส่งเงินเงินค่าแชร์วงอื่นก็ไม่ส่งจริง
ทำให้เธอซึ่งเป็นเท้าแชร์นะครับ ซึ่งก็คือไอซ์เนี่ย
ต้องออกเงินรับผิดชอบแทนนาเดียสี่แสนบาท
เมื่อทวงถามไปก็ยังไม่ได้เงินคืนแล้วก็ถูกนาเดียท้าทายกลับมาว่า
หากอยากได้เงินคืนให้ไปตามหาที่บ้านย่านบางบัวทอง
ทำให้เธอโมโหมาก แม้ในแต่ละเดือนเธอจะเป็นเท้าแชร์หลายวง
มีรายได้จากการดูแลวงแชร์ตกเดือนละสองล้านบาท
ค่ะ นี่ไอซ์บอกกับคุณกิติศักดิ์นะ เธอบอกว่าแต่ลูกแชร์รายนี้เนี่ย
เธอจะต้องมารับ จ่ายเงินแทนเกือบสี่แสนบาทเนี่ยมันไม่ใช่แล้ว
และไม่รู้ว่าแหล่งไอ้เงินหลายแสนที่นางสาวนาเดียได้ไปเนี่ย
เอาไปใช้ทำอะไรบ้าง แต่เคยอ้างว่าเอาไปรักษาแม่ที่ป่วย
เอาไปจ่ายค่าบ้านเอาไปผ่อนรถยนต์ ซึ่ง อันนั้นมันก็เป็นเรื่องของนาเดียไง ค่ะ
ไม่เกี่ยวกับไอซ์นะฮะทำแบบนี้ถือว่าเห็นแก่ตัวไม่มีความรับผิดชอบ
กระทั่งมีคนมาบอกว่านาเดียมารับงานพริตตี้แถวปากเกร็ด
ไอซ์กับเมย์ ก็เลยตามไปหาที่งานแล้วก็เจอนาเดียที่ห้องน้ำโดยบังเอิญ
จึงมีการทวงถามเงินสี่แสนบาทเรื่องเงินในวงแชร์แล้วไม่ยอมจ่าย
แต่กลับถูกท้าทายและพยายามจะเข้ามาทำร้ายร่างกายก่อน
อันนี้ฝั่งนี้เขาอ้างนะ จนเกิดการชุลมุนและต่อสู้กันขึ้น
แล้วนาเดียก็มีท่าทีอ่อนลงไอซ์ก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายเอาไว้
เป็นหลักฐานว่าไม่ได้รุมทำร้ายนะ
แล้วมีคนมาเห็นก็เลยมาห้ามจากนั้นทั้งหมด
ต่างฝ่ายต่างก็ไปแจ้งความที่สพปะเกร็ด
ฝ่ายนาเดียเขาก็แจ้งความเรื่องถูกทำร้าย ฝ่ายไอซ์เขาก็แจ้งเรื่องไปโกงเงินแชร์เขา ค่ะ
ก่อนที่จะแยกย้ายกันไปนะฮะ
ซึ่งพอแยกย้ายกันไปแล้วเนี่ยก่อนจะแยกย้ายนะ
ท้าทายว่าถ้าอยากได้เงินคืน

พี่หนูเฟลล์มากแบบหูยเสียใจมาก

ทำให้หนูคิดแค้นแค้นหูเอ้ยวันนี้กูต้องออกตั้งสามหมื่นวันนี้กูออกสองหมื่น

บอกอะไรมาทวงอะไรบอกไม่มีไง
อะไรอย่างเงี้ยคำเสียงใส่ทุกอย่างเลยค่ะพี่
ซึ่งแล้วทีนี้เมย์บอกเอ้าไม่จ่ายได้ไงเงินตั้งเยอะ
สี่แสนนะเว้ยบ้านครึ่งหลังเลยนะอะไรอย่างนี้
มันก็บอกแล้วทำไมกูไม่จ่ายกูเปียร์ไม่ได้อะไรอย่างนี้
พูดจาหยาบคายค่ะแล้วก็ผลักหนูที่จะหนีเพื่อที่จะหนี

แล้วมันก็ใช่น้องมันยืนหน้าประตูอยู่ใช่ไหม
แล้วทีนี้มันก็เอารองเท้าจะมาตีน้อง
ซึ่งน้องมันไวกว่าก็เลยมีเรื่องอย่างที่เกิดขึ้นค่ะ
ตอนนั้นเขาอ้างว่าเขาเอาไปรักษาแม่ที่ป่วยเป็นมะเร็งค่ะ
แต่พอไปพอเรื่องโป๊ะแตกทุกอย่างปุ๊บพอหนูตามเงินไม่ได้เอ่อ
เพื่อนเขาอะไรอย่างนี้หลายคนบอกว่าแม่เขาตายไปสองปีกว่าแล้ว
ซึ่งเขาเอาบุพการีมาล้อเล่นอะไรอย่างนี้
มันก็เลยแบบหนูเคยเลยแบบเฮ้ยทำไมทำขนาดนี้วะ
เงินตั้งเยอะแล้วทีนี้เขาไปทำอะไรหมดทีนี้ไปมาสอบสวนไปสอบสวนมา
เขาก็บอกหนูจำเป็นต้องเอาเงินไปโปะบ้านของหนูทรัพย์สินของหนูคืน
ก็เลยบอกอ้าวแล้วคนอื่นอะ ก็เลยแบบว่าเหมือนเป็นการเห็นแก่ตัวค่ะพี่
ก็หนูจะเอาของหนูคืนแต่คนอื่นอะเดือดร้อนเพราะหนูใช่ไหมอะไรอย่างเงี้

พอเขาหยิบคัชชูมาปุ๊บอะก็ก็เกิดแบบนั้นนะคะหนูก็โมโหยิ่งขึ้นเลยแบบอ้าว
อย่างงี้คือเจตนาที่จะมีอาวุธนะอะไรอย่างเงี้ยคือหยิบคัชชูมาปุ๊บ
หนูก็ป้องกันตัวเองแต่ด้วยจังหวะที่หนูมือไวไวกว่าไง
หนูก็เลยม้วนม้วนคัชชูเขาทิ้งไปทิ้งไปเลย
ถ้าเกิดเขาไม่หยิบคัชชูที่จะตีหนูอะคือหนูเน้นเลยว่าเขามาเฟี่ยงประมาณเนี้ย
อย่างนี้เลยแต่หนูอะเอาเนี้ยแบบเนี่ยหนูปวดตรงนี้นะ
แต่ว่าไม่ได้แบบเป็นแผลอะไรขนาดนี้นะคะก็เลยตีกันก็อย่างที่เห็นคลิปอะค่ะ
หนูก็โมโหว่ามึงด่ามึงด่ากูทำไมอะไรอย่างเงี้
ด่ากูทำไมมึงหนีเหรอคือมึงจะหนีเหรอ
คือตามตัวไม่ได้จริงจริงพี่ อืมทีมข่าวของเราก็เลยพยายามที่จะติดต่อ
นางสาวนาเดียนะคะพริตตี้ที่ถูกทำร้ายร่างกายอะ
อยากจะฟังข้อมูลจากฝั่งนี้ดูบ้างว่ามันเป็นยังไง มันเป็นแบบที่เขาเล่าไหม
แต่เขาไม่ยอมรับโทรศัพท์นักข่าวของเราเลยอะค่ะครับ
แต่ว่ามีข้อความในเฟซบุ๊คที่เขาโพสต์เอาไว้นะคะ
มีเนื้อหาประมาณว่าไม่มีเงินจ่ายคืนค่าแชร์สี่แสนบาทจริง
อืม พยายามหาเงินใช้หนี้ ยืนยันไม่เคยไปขู่เจ้าหนี้ตามที่ถูกกล่าวหา
แต่ถูกอีกฝ่ายนั่นแหละข่มขู่จะทำร้ายครอบครัวอีกต่างหากนี่
โพสต์ข้อความเอาไว้แบบนี้นะคะเนื้อหาใจความประมาณนี้ล่ะค่ะ ครับ
ทีนี้นักข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านของนางสาวนาเดียเลยก็แล้วกัน
อยู่แถวแถวบางบัวทองนะคะแต่ไม่เจอตัว
คนที่อยู่ในบ้านเขาบอกว่าเขาเป็นคุณลุงของนางสาวนาเดียค่ะครับ
ก็ให้ข้อมูลบอกว่ารู้เรื่องที่เกิดขึ้นแล้วเมื่ออาทิตย์ก่อน
มีคนมาหานาเดียที่บ้านแล้วก็มาทวงเงินแต่นาเดียไม่ได้อยู่บ้านหลังนี้
มีแค่ชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหลังนี้เท่านั้น ส่วนเงินที่เปียร์แชร์ไปก่อนหน้านี้
ตัวคุณลุงบอกว่าก็ไม่รู้นะว่าเขาเอาเงินไปทำอะไร
เพราะว่านางสาวนาเดียก็ไม่เคยเอาเงินมาให้เขาแล้วก็ไม่ได้เอาเงินไปรักษาแม่แน่
อืมลุงบอกนะครับเพราะแม่ของนางสาวนาเดียเสียชีวิตไปแล้วเกือบสองปีอะค่ะอืม
ค่ารักษาแม่ของนาเดียก็ประมาณแปดแสนบาทตัวลุงบอกว่าลุงนี่แหละเป็นคนออกให้ทั้งหมด
อ๋อเหรอ ใช่คุณลุงยืนยันกับทีมข่าวของเราแบบนี้ ครับ
แล้วก็บอกด้วยว่าไม่รู้ทำไมนางสาวนาเดียถึงเอาแม่มาอ้างทั้งที่แม่เสียชีวิตไปแล้วอะนะ
แล้วก็เรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ทำให้ทางครอบครัวได้รับความเดือดร้อนเหมือนกัน
ตอนนี้ลุงบอกว่ารู้แค่ว่านางสาวนาเดียเป็นคนที่ติดหรูอะครับ
ชอบใช้ชีวิตหรูหราไปเที่ยวต่างประเทศเรียนยังไม่จบ
ยังไม่มีงานทำมั่นคงตอนนี้ก็ได้คุยกับน้องชายแล้วว่า
จะให้ไฟแนนซ์ไปยึดรถที่นางสาวนาเดียซื้อมาอืม
แต่ไปซื้อโดยใช้ชื่อน้องชายเป็นคนเช่าซื้ออะค่ะอ่า
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวนาเดียไม่ผ่อนแล้วน้องจะเสียประวัติไปด้วย
แต่ยังไม่เจอตัวเลยนะ ไม่รู้ไปไหนแล้วนะตอนนี้นะ
ทีนี้ว่ากันด้วยเรื่องของวงแชร์หน่อยนะครับโอ้โหฟังตัวเลขแล้วก็ตกใจ
ค่ะ โอ้โหเงินหมุนเวียนนะสองล้านนะ เดือนหนึ่งอะ ใช่ค่ะ
นี่เฉพาะเนี่ยนาเดียคนเดียวเนี่ยสี่แสนอะ กฎหมายเขาเลยกำหนดไงคะ
ว่าการเล่นแชร์น่ะเล่นได้แต่วงเงินไม่เกินเท่าไหร่
เล่นได้ไม่เกินกี่วงเพราะเขากลัวปัญหาแบบนี้
เขาก็ถือว่าเป็นการออมเงินอย่างหนึ่งแต่ถ้ามันเยอะเยอะจัดเนี่ย
มันเป็นปัญหา หลายคดีฟ้องร้องกันก็เยอะมันเป็นปัญหาค่ะ
ทนายเดชากิติวิทยานันต์นะครับบอกว่าการตั้งวงแชร์ตามกฎหมายตั้งได้
คนนึงเนี่ยจะเป็นเท้าแชร์เนี่ยต้องไม่เกินสามวง
และห้ามมีลูกแชร์รวมกันไม่เกินสามสิบคน ส่วนกรณีที่ลูกแชร์ไม่ยอมจ่ายเงินค่าแชร์
เท้าแชร์สามารถทวงเงินได้ แต่ไอ้ทวงแบบเมื่อกี้ไม่ได้ นะฮะ
ใครก็แล้วแต่เป็นเท้าแชร์นะครับ ตั้งวงแชร์ได้ไม่เกินสามวงนะครับ
ถ้าเกินสามวงก็ผิดกฎหมายนะครับ ลูกแชร์เหมือนกันนะครับ
ถ้าเกิน สามสิบ คนก็ไม่ได้นะฮะเปียครั้งหนึ่งเงินกองกลางก็ต้องไม่เกิน สามแสน
นะถ้าผิดไปจากนี้ก็นะผิดกฎหมายแชร์นะครับ
จำคุกหกเดือนปรับ หนึ่งแสนบาทส่วนเท้าแชร์ถ้าลูกแชร์เบี้ยวก็ทวงหนี้ได้
ยกเว้น ตั้งวงแชร์เกินสามวงหรือผิดกฎหมายก็ทวงไม่ได้
เป็นโมฆะไปต้องทวงแบบสุภาพนะครับ
กฎหมายทวงหนี้ถ้าไปทวงหนี้แบบรุนแรงนะครับนะฮะ
มาตรา สิบเอ็ด วงเล็บหนึ่งก็จำคุก ห้า ปีจำไว้เลยนะครับ
สูงสุดห้าปีถ้าทำร้ายร่างกายก็อีกสองปีนะครับ
ถ้าบาดเจ็บสาหัสก็เพิ่มขึ้นไปอีกครับ นะจากสองปีก็เพิ่มขึ้นไปนะครับ
เป็นสิบปี นะครับเพราะนั้นจะใช้ความรุนแรงไม่ได้
เอาภาพขณะซ้อมเอาไปโพสต์ เฟซบุ๊ก อันนี้ก็เป็นการหมิ่นประมาทครับ
เขาเสียหายถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเล่นแชร์ดีที่สุดนะครับ
หรือถ้าเล่นแล้วลูกหนี้ไม่จ่ายนะครับลูกแชร์ไม่จ่าย
ก็ใช้วิธีการเจรจาจะไปใช้วิธีการรุนแรงไม่ได้
เพราะมันผิดกฎหมายอาญาหลายฉบับ อ่า เขมสอนก็ฟังทนายเดชาไว้นะ
ค่ะ ไม่จำเป็นก็อย่าไปเล่นแชร์ เล่นได้แต่อย่าเกินสามแสน
ห้ามเกินสามวง อืม แต่ถ้าฟังจากทนายเดชาเนี่ย
งานมันจะเข้าไอซ์กับเมย์นะ มันจะ โมคะใช่ไหม ใช่เพราะ ว่ามัน
มันผิดกฎหมายไงมันเกินที่กฎหมายกำหนดน่ะ
ก็ทนายเดชาบอกถ้ามันเกินยอดที่กฎหมายกำหนด มันก็ไปฟ้องร้อง
ทวงหนี้เขาไม่ได้ตรงนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
ขณะที่ทางตำรวจนะครับพันธุ์ตำรวจเอกพงจักรปรีชาการุณพงศ์
กับการสพปากเกร็ดเจ้าของคดีนะครับบอกว่าคดีนี้ตำรวจสอบปากคำ
ฝ่ายเท้าแชร์กับลูกแชร์รวมทั้งพยานที่เห็นเหตุการณ์กันแล้วนะครับ
กรณีนี้ทั้งคู่ก็ต่างฝ่ายต่างแจ้งข้อหาซึ่งกันและกัน
ฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นเขาแจ้งเรื่องทำร้ายร่างกายกันนะ
อ่าพรุ่งนี้ช่วงบ่าย ตำรวจได้เรียกทั้งคู่มารับทราบข้อกล่าวหานะครับ
ส่วนฝ่ายเท้าแชร์ยังฟ้องร้องทางแพ่งกับลูกแชร์รายนี้เอาไว้ด้วย
แต่ฟ้องที่ศาลจังหวัดสมุทรปราการ ทางแพ่งจะเรียกเงินคืน
เรื่องเล่นแชร์ได้ไม่ได้เนี่ยอันนี้อยู่ที่สารสมุทรปราการ
แต่ทำร้ายร่างกายพรุ่งนี้ต้องไปพบพนักงานสอบสวนสพปากเกร็ดทั้งคู่อืม
ช่วงบ่ายเดี๋ยวก็รอดูว่าจะไปกันครบไหม ครับอืม
คือเล่นแชร์มันอย่างนี้แหละเท้าแชร์ต้องรับผิดชอบไง
ถ้าลูกแชร์หนีไม่ยอมจ่ายพูดแบบผู้มีประสบการณ์